หรือบางสิ่งบางอย่างที่กวักโชคกวักลาบ

ถามว่ามีอะไรบ้างที่มาให้โชคให้ลาบ
อย่างแรกนางกวักอย่างใหญ่
อย่างที่สองต่อไปจาระเข้

เรื่องราวความเชื่อที่คู่คนไทยในการเรียกทรัพย์
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวของนางกวักค่ะ
นางกวักบูชาเป็นเมตตามหาอุด
คติความเชื่อในเรื่องของนางกวัก

เราก็มักจะเห็นอยู่ในร่างของผู้หญิง

แต่งองค์ทรงเครื่องประดับแบบไทย

ซึ่งจะนับถือกันอย่างมากในหมู่พ่อค้าแม่ค้า
เรียกว่าบูชาแล้วก็จะช่วยเรียกทรัพย์เข้าร้านนั่นเองค่ะ

และก็ยังเชื่ออีกว่าเรียกโชคด้วย

บูชาแม่นางกวักทรัพย์แสนล้านที่วัดคันธาราม
หรือวัดทุ่งอ้อตำบลสันกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ซึ่งวัดที่นี่ก็เป็นวัดที่สวยงาม
แล้วก็มีรูปแบบของวัดที่เป็นวัดยุคใหม่
สำหรับให้เยาวชนรุ่นใหม่เข้าถึงศาสนาได้
เรียกว่าวัด สี่จี เลยก็ว่าได้ล่ะค่ะ
แต่จุดสำคัญที่จะต้องรีบเดินไปเพราะเหมือนโดนกวักมือเรียกก็คือ
จุดบูชานางกวักทรัพย์แสนล้าน
จุดบูชานางกวักทรัพย์แสนล้านที่มีป้ายประกาศว่ารวยกว่าไอ้ไข่ก็แม่นี่แหละ
มาถึงก็จะเห็นว่าแม่นางกวักทรัพย์แสนล้านนี้มีร่างกายที่สมบูรณ์และใหญ่โต
เหมือนอุ้มทรัพย์อุ้มโชคไว้เต็มเหนียวค่ะ
แต่จะไหว้แม่ที่นี่เขาก็มีกฎไว้ค่ะ
เพราะเมื่อจุดทูปเก้าดอกจะขอโชคหรือสิ่งที่ต้องการจากเจ้าแม่ได้เพียงหนึ่งข้อเท่านั้น
ส่วนถ้าใครสมหวังส่วนใหญ่ก็จะแก้บนด้วยน้ำแดงและเครื่องสำอางค่ะ
แม่ดูจากของแก้บนแล้วก็บอกได้เลยว่าชื่อเสียงของแม่ในการกวักโชคนั้นก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ
โดยเฉพาะการท้าทายแข่งให้โชคกับพี่ไข่ ไม่รู้ว่านี้เป็นกลยุทธ์หรือเป็นเคล็ดลับกันนะคะเนี่ย
ไปกวักกันต่อกับนางกวักตุ้ยหนุยบันดาลทรัพย์ ไปกันที่วัดพระธาตุแสงแก้วโพธิญาณบนดอยม่อนแสงแก้วอำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย นี่เป็นพิธีบวงสรวงนางกวักตุ้ยหนุยบันดาลทรัพย์ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแม่ตุ้ย เพราะมีลักษณะรูปร่างตุ้ยหนุยอ้วนท้วนสมบูรณ์ พระชาวบ้านก็เชื่อกันว่าแม่ตุ้ยเนี่ยจะบันดาล
ทรัพย์และก็ให้โชคลาภแก่ผู้ที่มากราบไหว้ทุกครั้งค่ะบางคนถูกรางวัลติดต่อกันถึงสี่สิบสามงวด
ชาวบ้านก็การันตีค่ะว่าแม่ตุ้ยให้เมตตาให้โชคลาภและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ทำให้ทุกอย่างในชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างกับปาฏิหาริย์
ค่ะ เคล็ดลับการไหว้ของที่นี่ก็รอลุ้นเลขทูปนี่
ล่ะค่ะไหว้ไปก็คอยทูบหมดไปเพื่อนำไปลุ้นเติมความหวังในแต่ละงวดรายปักกันต่อไป
งานนี้ใครสมหวังก็ทยอยกันมากราบไหว้ขอบคุณแก้บนแม่ตุ้ยนุ้ยกันไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ
อีกหนึ่งกวักที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือจระเข้หางกวัก
นี่คือจระเข้หางกวักสี่ตัวค่ะซึ่งเลี้ยงไว้ในฟาร์มพื้นที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
โดยความพิเศษของจราเข้ทั้งสี่ตัวนี้อยู่ที่บริเวณหางซึ่งมีลักษณะม้วนกลับไปอยู่ใต้ท้อง
จึงเรียกกันว่าจราเข้หางกวัก
นางสสิลักษมีมีสีเจ้าของฟาร์มก็เล่าให้ฟังค่ะว่าจริงๆแล้วจระเข้หางกวักจัดเป็นจระเข้พิการ
แต่ความพิการนั้นก็ดูแล้วเป็นมงคลเพราะเธอก็สังเกตว่าบริเวณของลำตัวจราเข้นั้นมีลักษณะตรงไม่คดงอ
แล้วหางก็ม้วนเข้าไปอยู่ใต้ท้องอย่างสวยงามค่ะ
โดยจระเข้ทั้งสี่ตัวนี้เป็นเพศผู้สองตัวและเพศเมียสองตัว เธอก็ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าถุงเงิน เจ้าถุงทอง เจ้าถังเงิน และก็เจ้าถังทอง
ล่าสุดมีคนมาขอซื้อในราคาตัวละ ห้าหมื่น บาท แต่เธอก็ยืนยันนะคะว่าไม่ขายเด็ดขาด
เพราะเชื่อว่าเจ้าสี่ตัวนี้จะเป็นสัตว์ที่นำโชคลาภมาให้
ที่สำคัญเจ้าสี่ตัวนี้ยังคงดังไกลไปถึงประเทศญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ
เพราะเคยมีรายการทีวีของญี่ปุ่นมาทำข่าวเรื่องนี้ด้วย
งานนี้นอกจากจะโด่งดังแล้วเจ้าของก็ยังเชื่อว่าสี่ตัวนี้คือสี่สหายที่คอยมาให้โชคลาภด้วยล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะการกวักที่มีแต่ความโชคดีมีทรัพย์บันดาลสุขที่เรารวบรวมกันมาให้ดูในวันนี้
แต่อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ